ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะครับ
คดีที่ใครเห็นก็ต้องบอกว่าน่าสงสารหนุ่มคนนี้จริง

นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านของเขานะครับ
มีรถของเพื่อนบ้านที่จอดอยู่ตั้งกล้องหน้ารถแบบเรียลไทม์เอาไว้เนี่ย

ทำให้เขาเสียชีวิตอยู่ที่ลานกลางบ้านตรงนี้นะครับ
แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ
วันนี้ก็ยังตามจับตัวคนร้ายไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เรียนอยู่ชั้นปวสหนึ่งนะอยู่ในพื้นที่แถวแถวนนทบุรีสถาบันแถวนั้น
แต่ว่าบ้านของน้องเนี่ยอยู่ที่การเคหะคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตามในคลิปเลยนะครับถูกคนร้ายยิงใส่สามนัด
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปมาเรียกชื่ออยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
กลางดึกของเมื่อคืนวันก่อน ตอนที่ถูกยิงไปแล้วเนี่ยแม่ที่อยู่ในบ้าน
วิ่งออกมาดูลูกชายนะฮะ นี่คือเมทัศน์หรือว่ามาร์คนะครับ
ภาพของมาร์คนะฮะแม่บอกว่ามาถึงเนี่ยลูกก็บอกกับแม่เป็นครั้งสุดท้าย
แค่ว่าหนูโดนยิง แล้วก็สิ้นใจขาดใจตายคาอกของแม่
ผู้ที่ก่อเหตุจากภาพของคลิปกล้องหน้ารถของเพื่อนบ้านที่เขาจอดอยู่นะฮะ
แล้วก็ตั้งกล้องแบบเรียลไทม์เนี่ยจะเห็นว่าเป็นจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับคนขี่สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบปิดบังใบหน้า
เสื้อคลุมแขนยาวสีเทากางเกงขายาวสีดำ
ส่วนคนลงไปยิงสวมหมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้าเหมือนกัน สวมเสื้อคลุมแขนยาวสีดำ
กางเกงขายาวสีดำนี่นะฮะคือเบื้องต้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่คาดว่าจะเป็นเรื่องของสถาบัน เพราะว่ามีเพื่อนของน้องเนี่ย ค่ะ
ให้ข้อมูลบอกว่ามาร์คเนี่ยเขาเรียนอยู่ที่สถาบันเก่าเนี่ย
เป็นสถาบันอาชีวะแถวปฐุมวัน แล้วก็ย้ายมาแถวนนทบุรีนะฮะ
ตอนนี้ปวสหนึ่งช่างยนต์ แต่เพื่อนของมาร์คเนี่ยที่เรียนมปลายด้วยกันเนี่ย
เขาก็เรียนอยู่อีกสถาบันหนึ่งที่เป็นคู่อริกับสถาบันเก่าแถวปทุมวันของมาร์ค ค่ะ
ว่ามาร์คจะย้ายมาแล้วเนี่ยแต่ล่าสุดมาร์คเนี่ย ไปโพสต์ ในสังคมออนไลน์ลักษณะคิดถึงสถาบันเก่าย่านปทุมวัน
เพื่อนก็บอกว่าเคยเตือนไปแล้วว่าอย่าโพสต์แบบนี้เดี๋ยวจะมีคู่อริหวังประสงค์ร้ายมาก่อเหตุร้ายเคยเตือนเตือนกัน
เนี่ยเพื่อนก็เลยบอกกับตำรวจว่าเพื่อนสมัยมปลายของมาร์คเนี่ย น่าจะโกรธไม่พอใจ
เหมือนกับว่าพอจบมปลายอะไรปุ๊บคุณไปเรียนสถาบันคู่อลีกันแต่คุณย้ายออกไปแล้ว
ก็ดีแล้วเอ้ายังไปโพสต์คิดถึงสถาบันเก่า ก็เลยไปตามยิงเขาหรือเปล่า

พ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับที่ลูกชายต้องมาจบชีวิตแบบนี้
ภาพตอนที่ลูกสิ้นใจคาอกแม่เนี่ยพ่อก็ทันเห็นมันยังติดตาพ่ออยู่
พ่อกับแม่ยังติดตาอยู่เลยคืนนั้นพ่อกลับมาจากข้างนอก
เห็นว่าลูกชายเนี่ยสวมชุดนอนแล้วจะเข้านอนแล้ว
ไม่ได้ออกไปไหนแน่คือตอนนั้นก็แบบเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว
ค่ะนะฮะกลางดึกแล้วสาเหตุที่ลูกชายถูกยิง
พ่อเชื่อว่าน่าจะเป็นไปตามที่เพื่อนของลูกชายบอกนั่นแหละ
เพื่อนให้ข้อมูลกับตำรวจว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการย้ายสถาบันของลูกชาย
แล้วเชื่อว่ามือปืนต้องรู้จักกับลูกชายไม่อย่างนั้นเนี่ย
จะมาตะโกนเรียกแล้วลูกชายเดินออกจากบ้านไปได้ยังไง
ทั้งทั้งที่จะเข้านอนอยู่แล้ว คุณพ่อของมาร์คยอมรับว่า
ตอนที่ลูกชายเรียนอยู่ที่สถาบันเก่าย่านปทุมวันตอนนั้นก็หวั่น
กลัวว่าลูกจะเรียนไม่จบนะกลัวว่าลูกจะมีปัญหาระหว่างทาง
เพราะว่ามันมีเรื่องของอะไรก็ว่าไปเยอะแยะเรื่องของสถาบันเรื่องของรุ่นพ่งรุ่นพี่อะไรอีก
แต่เมื่อลูกเลือกแล้วก็ได้แต่บอกว่าไปเรียนแล้วก็ระวังตัวนะ
สุดท้ายไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกชาย
ตั้งแต่ลูกชายเสียชีวิตคุณพ่อบอกว่าลูกยังไม่ได้มาหาเลยนะฮะ
ยังไม่ได้มาเข้าฝันยังไม่ได้มีอะไรสื่อมาถึงเลยนะครับ
คนในครอบครัวยังไม่มีใครสัมผัสกับน้องมาร์คได้
พ่อเองก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนาอยากให้ลูกชายมาหาเหลือเกิน ค่ะ
อยากให้ลูกชายเนี่ยถ้าวิญญาณลูกชายมีอยู่จริงเนี่ย
ช่วยโดนบันดาลให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
พ่อลงมาเนี่ยลูก หมดสติแล้วแต่กระตุกกระตุกจะขาดใจ
พ่อก็เรียกอย่างเดียวเลยเรียกเรียกเรียก
ภาพน้องเสียชีวิตที่ที่ อ้อมกอดของเราเนี่ย มันยังติดตาพ่ออยู่
น้องเหมือนไม่รู้ตัว โดนไม่รู้ตัวคือตาเขาไม่หลับ
ตาเขาไม่หลับแล้วเขาขาดใจ พ่อคาอกพ่อกับแม่เลย
คุณพ่อของน้องมาร์คบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเรื่องที่มีการท้าทายกันในเฟซบุ๊กเนี่ยพ่อเชื่อว่าอาจจะมีส่วน
เพราะว่าหลักฐานนี้เพื่อนของลูกชายให้ตำรวจไปแล้วนะครับ
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
หรือว่าถ้าฟังอยู่เนี่ยนี่ฮะที่คุณพ่อบอกเขามีการท้าทายกันด้วย
ชกทางแชทอะไรพวกเนี้ย ถ้ายังฟังอยู่เนี่ยนะสำหรับคนร้ายเนี่ย
พ่อน้องมาร์คบอกว่าขอให้สำนึกผิดแล้วก็ยอมออกมามอบตัว
ก็มีความหวังความหวังมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พ่ออยากให้มามอบตัวซะมามอบตัว มามอบตัวมาขอเข้ามาน้องซะ
อ่า ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ไง แต่เรื่องเรื่อง ค่ะ
คือยังไงก็น้องก็มันไม่ได้กลับคืนมาแล้ว นะ
ยังไงน้องเอาน้องกลับคืนมาไม่ได้แล้วแต่ควรจะมอบตัว

ก็ พ่อ พ่อก็อยากให้ลูก มัน ดนใจ เจ้าหน้าที่
หรือว่าโดนใจให้คนร้าย คิดถึงบาปบุญคุณโทษ
มามอบตัวซะดีกว่า อย่าเป็นเวรเป็นกรรมกันไปตลอดเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราไปสำรวจเส้นทางนะฮะ
คาดว่าจะเป็นเส้นทางที่คนร้ายอาจจะออกไปได้นะครับ
จากปากซอยทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยถ้าใช้เส้นทางหลักของหมู่บ้าน
แล้วก็เส้นทางมุ่งหน้าออกไปยังนอกหมู่บ้านนะครับโดยก่อนจะข้ามสะพานข้ามคลองไปยังถนนสายหลักนะครับ
จะมีทางแยกเรียบคลองอยู่สองทางนะฮะทางซ้ายทางขวานะครับ
ทางซ้ายมุ่งหน้าคลองหลวงทางขวามุ่งหน้าธัญบุรี
ลักษณะแบบนี้นะครับจากบ้านของน้องมาร์คนะฮะ
ชาวบ้านคาดว่าคนก่อเหตุที่ขี่จักรยานยนต์กันมาเนี่ยสองคนหนึ่งคันเนี่ย
น่าจะใช้เส้นทางทางแยกเรียบคลองหลบหนีนะครับมากกว่าไปถนนสายหลัก
เราก็ลองแกะรอยนะครับเส้นทางเข้าหมู่บ้านของผู้ตายนะครับ
พบว่ามีสองเส้นทางคนร้ายสามารถขี่จักรยานยนต์ไปได้หมดนะฮะ
ทางแรกข้ามสะพานข้ามคลองเลี้ยวขวาซอยย่อยแล้วเลี้ยวซ้ายตรงไป
กลางซอยเนี่ยจะเจอบ้านมาร์คแล้ว ลักษณะแบบนี้นะครับ
อีกทางหนึ่งนะฮะ ข้ามสะพานข้ามคลองตรงไปสุดทางซ้าย
แล้วกลับรถ ก็จะวนไปยังบ้านของน้องมาร์คได้ตามหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ว่าคนร้ายน่าจะใช้เส้นทางที่สองมากกว่าเดี๋ยวตำรวจต้องไปแกะรอย
ขยายผลเพิ่มเติมนะครับ ที่สพคลองหลวงวันนี้ผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีพลตรีชยุทธท่านก็มาประชุมเร่งรัดคดีนะครับ
ประชุมกับชุดสืบสวนนะครับจากการสืบสวน คดีนี่ถือว่ามีความคืบหน้าไปมาก
แต่ตอนนี้ยังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้นะฮะ มูลเหตุอยู่ระหว่างการสืบสวนเพิ่มเติม
เดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับว่าก่อนเสียชีวิต น้องมาร์คเนี่ย
ไปทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงบ้างต้องไปสอบปากคำพยานบุคคลที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะฮะถ้าชัดเจนก็จะขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายต่อไปนะครับ